ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ชาวบ้านเขาก็กลัวกลัวว่าจะเหตุการณ์ซ้ำรอยกับเหตุการณ์อุดรธานีที่เราเพิ่งเล่าไป
เพราะเขาไปเจอผู้ชายคนนึงมีมีดขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็เนี่ยตระเวนไปทั่วเมืองเลยแล้วก็พูดจาข่มขู่คนนั้นคนนี้
จนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ สุดท้ายจับตัวได้นะคะ
มีกัญชามีมีดสองเล่มค่ะเนี่ยคนก็แชร์กันว่าระวังนะ
มีคนขี่จักรยานยนต์ตระเวนไปพกมีดไปลักษณะแบบนี้นะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คประจักษ์หนึ่งศูนย์สองสองโพสต์ข้อความเตือน
ให้ระมัดระวังผู้ที่มีอาวุธมีดไล่ข่มขู่ประชาชน
บริเวณชุมชนหอกองถนนมีชัยอำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
เป็นผู้ชายผมยาวใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดง
นี่ค่ะมีการโพสต์ภาพเอาไว้โพสต์ข้อความเอาไว้
ผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกคนก็โพสต์คล้ายกัน
บอกว่าคนบ้าไล่ฟันคนพิกัดชุมชนหอกล่องมุ่งหน้าชุมชนยอดแก้วยังจับไม่ได้
เตือนเลยให้ปิดบ้านปิดประตูให้เรียบร้อย
คือคนเขากลัวค่ะคุณผู้ชมเขาก็ช่วยกัน
แชร์ข้อมูลส่งต่อข้อมูลเพื่อเตือนภัยคนในพื้นที่
ทีนี้ค่ะตำรวจสพเมืองหนองคายเจอตัวนะคะ
เจอตัวชายต้องสงสัยตามที่ชาวบ้านแจ้งเบาะแส
อยู่ใกล้ใกล้โรงพยาบาลหนองคาย รวบตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายหงหยกพรมเสนีอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวหนองคาย
ค้นตัวเจอกัญชาแห้งน้ำหนัก สองจุดหนึ่งหก กรัมถุงหนึ่งซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกง
มีมีดสองเล่มค่ะมีดเนี่ยอยู่หน้ารถจักรยานยนต์
นำตัวไปสอบปากคำแล้วก็ตรวจปัสสาวะด้วยนะคะ
ปัสสาวะแล้วเนี่ยมีสารเสพติดในร่างกายจริง
นี่นะคะสิ่งที่เจอที่ตัวกัญชามีดนะคะนี่ค่ะ
อ้างว่าพกมีดเอาไว้หั่นกัญชา มีมีดสองเล่มแบบนี้
หงหยกให้ปากคำกับตำรวจว่าเคยทำงานอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
แล้วกลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดหนองคาย
ยอมรับว่าเสพกัญชาและเสพยาบ้ามานานห้าปีแล้วค่ะ โอ้โห
แล้วก่อนเกิดเหตุเสพกัญชาเสพเสร็จขี่รถจักรยานยนต์
เล่นไปตามถนนในตัวเมืองหนองคาย พกมีดไปด้วย
ถามไปถามมาก็อ้างว่าพกมีดไปหั่นกัญชา
อ้างว่าไม่ได้จะไปทำร้ายใคร เนี่ยค่ะมีดที่ตำรวจค้นได้นะคะ
วางไว้ที่หน้ารถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปนี่แหละ
บอกว่าตัวเองเนี่ยเครียด ขี่รถก็เลยพูดคนเดียว
พึ่มพำพึ่มพำคนเดียวชาวบ้านก็เลยเข้าใจผิด
ผมมาเสียบไว้ในรถเสียครับ ครับ ผมไม่ได้ใช่ครับใช่มันมีบางครั้ง พกไปเฉยครับแต่ผมไม่ได้ เสียบไว้ในรถ
ฆ่าใครหน่อย ไม่ได้ทำ ครับไม่ได้ฆ่าใครเลย แล้วเมื่อวาน ไม่ได้เลย

ไม่ได้มีความสุขอะไรเลยถ้าจะพูดตามความจริงจริงคือ
ผ่อนคลายระดับร่างกายให้เรารู้สึกว่าเออได้นอนพักผ่อนหรือว่าอะไรสักอย่าง
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมามาก ๆ นะครับ เวลาเราใช้ความคิดเยอะๆในบางครั้งเนี่ย
น้องเขาต้องใช้สารพวกนี้นะครับ มาผ่อนคลายสมองผมบ้าง
ผมทำสมองคุณรู้ผมปั่นพวกคุณได้ขนาดนี้
สมองผมจะทำงานขนาดนี้ไม่ถึงห้าปีครับที่หนักๆ
ใช่ผมมากลับบ้านมานี่แหละผมก็เลยไม่ค่อยได้สูบ
โอ้โห บอกว่าเพื่อผ่อนคลายสมองผ่อนคลายอะไรบ้างเนี่ยฮะมัน ไม่ได้โอ้โห
คือ แต่มันเมา พกมีดพกกัญชาติดตัวขี่รถจักรยานยนต์ไปเรื่อย ครับ
พูดคนเดียวไปเรื่อยตามถนนใครเห็นใครก็กลัว
ใช่ค่ะคือเขาต้องไปใช้ผ่านกระบวนการเพื่อการบำบัดรักษา
อันนั้นอย่างถูกต้องใช่ไหมฮะมันจะถูกต้องตามขั้นตอน
แล้วก็เป็นประโยชน์กับร่างกาย แต่คุณจะมาบอก ค่ะ
ผมก็ทำงานหนักเหนื่อยเครียดผมเอามาผ่อนคลายคลายสมองบ้าง
เนี่ยก็ฟังที่พูดกันแล้วกัน
ทีนี้ค่ะมีผู้มนุยการ
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดหนองคายนางอำไพชนะชัยก็ร่วมสอบปากคำด้วย
นะคะ ก็บอกว่านายหงหยกคนนี้ อยู่ระหว่างการคุมประพฤติจากคดียา ครับ
เสพติดนะคะและความผิดตามพรกฉุกเฉินดังนั้นยังอยู่ในระหว่างการคุม
ประพฤติแล้วมามีพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำอีกเนี่ยค่ะมันผิดเงื่อนไข
ผิดหลักเกณฑ์การคุมประพฤติเพราะเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อประชาชนคนอื่น
เดี๋ยวจะต้องทำรายงานส่งให้สารพิจารณาต่อนะคะ
เพราะว่าเขาพูดจาบางครั้งก็พูดจาดีบางครั้งเขาก็
ก็เนอะพูดจาไม่มีสติสัมปชัญญะ เท่าเท่าที่พูดคุยกับเขาเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็บางครั้งเขาพูดจารู้เรื่องบางครั้งก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วมีอาการเกี้ยวกราดมีอะไร ก็ก็มีบางครั้ง
ถ้าปล่อยไว้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอันตรายต่อสังคมนะคะเพราะว่าบางครั้งคือเขาพูดถึงโลกอนาคต
คือโลกอนาคตโลกปัจจุบันคือบางครั้งเขาก็เพ้อเจอแบบพูดจะไม่รู้เรื่อง
ทางตำรวจสพเมืองหนองคายก็ต้องแจ้งข้อหานะคะมีกัญชาไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
และเสพยาเสพติดก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อนะคะ
อ้างว่ามีกัญชาไว้เพื่อผ่อนคลายรักษาโรคเนี่ยมันมีขั้นตอนตามกฎหมายอยู่
ต้องมีการตรวจโรคต้องมีใบอนุญาตต่าง
ก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ผ่อนคลายจนพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วอะนะ